สำหรับเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่บุรีรำเมื่อวานี้ที่เราเล่าไป
ที่บอกว่ามีรถคันหนึ่งอยู่ถูกขับปาดหน้า

จีบแฟนเขาทำไมครับแล้วก็กระหน่ำยิงเข้าไปในรถเนี่ย
กว่านัดได้รถเนี่ยเป็นรถประจำตำแหน่งเจ้าอาวาส
แต่กระสุนที่พุ่งเข้าไปเนี่ยไปโดนเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ล่าสุดอาการของน้องมีโอกาสพิการตลอดชีวิตนะคะ
ซึ่งน้องคือลูกชายของคนขับรถ ใช่ค่ะ
นี่คือคนขับรถนะคะเขาก็พยายามชี้ให้ดูนะคะว่า
มีรอยกระสุนปืนเต็มรถไปหมดเลยนะคะฝั่งประตูด้านข้างคนขับเนี่ยหกรู
กระจกด้านขวาหนึ่งรูไฟหน้าขวาหนึ่งรูมีหัวกระสุนตกในรถสิบสองหัว
บนถนนพบปลอกกระสุนอีกสิบห้าปลอกค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ชายคนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยชื่อว่านายสมบัตินามวงศานะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดเขาพระอังคาร รถคันที่ถูกยิงเป็นรถประจำตำแหน่งของท่านเจ้าอาวาส
ตอนเกิดเหตุเขาเอารถไปล้างนะคะแล้วก็กำลังจะขับกลับไปส่งที่วัด
เขามาพร้อมกับลูกชายแล้วก็หลานชายลูกชายคือเด็กชายพักขพลนามวงศาหรือว่าน้องแซมวัยเจ็ดขวบนะคะ
น้องแซมเนี่ยโดนลูกหลงหากระสุนที่สาดเข้าไปเนี่ยนะหนึ่งนัดฝังเข้าไปที่ กลางหลังน้องแซมอะค่ะ
อาการน้องคือสาหัสเข้าไอซียู แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ท่านเจ้าวาดฝากแจ้งมานะฮะ เป็นรถส่วนตัวของคนขับเขาเอง ค่ะ ของนายสมบัติ
ไม่ใช่รถของวัดหรือว่าของเจ้าอาวาส เดี๋ยวค่อยฟังท่านเจ้าอาวาสอีกทีนึง อ่า
ค่ะทีนี้นายสมบัติเล่าเหตุการณ์แบบนี้นะคะว่ากำลังจะขับรถกลับไปที่วัด
ก็มาพร้อมกับลูกชายคือน้องแซมแล้วก็หลานชายนะคะน้องภูมิวัยห้าขวบ
น้องแซมเนี่ยเจ็ดขวบเด็กสองคนนั่งอยู่แคปด้านหลังค่ะ
ถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ามีชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนปาดหน้า
แล้วก็ตะโกนถามว่ามาจีบแฟนเขาทำไมแต่ถามแบบหยาบคาย
ยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลยนะคะผู้ชายคนนั้นก็ยกปืนขึ้นมาแล้วกราด
ยิงเข้ามาในรถเลยค่ะด้วยความที่ตกใจแล้วเขาก็เป็นห่วงทั้งลูกทั้งหลานอะ
ก็รีบเปิดประตูออกไปบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงข้างในมีเด็กมีอะไรให้คุยกัน
แต่เหมือนผู้ชายคนที่ยิงเข้ามาเนี่ยหูอื้อไม่ฟังอะไรแล้วอะค่ะ
ยังคงกระหน่ำยิงอย่างต่อเนื่องอีกหลายนัดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนะคะ
จังหวะนั้นเขาได้ยินเสียงลูกชายน้องแซมบอกพ่อหนูเจ็บหลัง
พาหนูไปหาหมอหน่อย พ่อก็รีบพาน้องแซมไปหาหมอเลยนะคะ
นายสมบัติบอกว่าไม่เคยรู้จักกับคนร้ายเลยและที่มาถามว่ามาจีบแฟนทำไมเนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่รู้ไม่รู้จักเลยเขาไม่ได้มีพฤติกรรมเจ้าชู้อะไร
ว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่จับได้นะคะ
อันนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายฟังนายสมบัติหน่อยนะคะ
ลองขออย่างเดียวบอก ในรถมีเด็ก มีเด็กสองคนในรถมีเด็กสองคนสองคน
อย่างเดียวพอพอพอเขายิงเสร็จแล้วเขาก็ เขาก็ไป
คือหมดแม็กซ์แล้วหมดหมดกระสุนแล้วครับ เขาก็ขับรถกลับไป
น้องเขาก็บอกว่าพ่อ หนูเจ็บ พ่อส่ง พ่อต้องส่งนายไปหาหมอแล้วแหละ
ผมก็กลับรถก็กลับมาก็เอามาจอดไว้ตรง นั่นนะครับ

มาจอดขอความช่วยเหลือเขาเพราะว่ารถมันขับไปต่อไม่ได้
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปที่โรงพยาบาลบุรีรำนะคะ
ไปดูอาการของน้องแซมลูกชายของนายสมบัติที่ถูกยิง
อาการน้องยังต้องพักรักษาตัวอยู่ในแผนกผู้ป่วยเด็กวิกฤตนะคะ
อาการถือว่าน่าเป็นห่วงเลยเพราะคุณหมอบอกว่าตอนนี้คุณหมอเนี่ย
กำลังหาวิธีผ่ากระสุนออกจากปอดทั้งสองข้าง

คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้
แต่ที่น่าเศร้าจริงเลยก็คือคุณหมอบอกว่า
ท่อนล่างของน้องครึ่งตัวล่างอะค่ะ

นาคตน้องหายไปในชั่วพริบตาเดียวเลย

นายสมบัติบอกว่าโอ้โหสงสารลูกมาก

สารลูกชายที่ต้องมาเจอเรื่องราวโหดร้ายแบบนี้
คนก่อเหตุนายสมบัติบอกว่ารู้จักหน้ารู้จักชื่อ
ชื่อในตู้เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละแต่ไม่ได้สนิทกัน
ไม่เคยพูดคุยหรือสูงสิงกันนี่คือในตู้
คนนี้เลยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ในตู้ทำเนี่ยมันอุกอัดมาก
คิดว่าตัวเองมีปืนอยากจะยิงใครก็ได้เหรอส่วนตัวอยากให้ตำรวจรีบจับตัวในตุ๊มาให้ได้โดยเร็ว คุณจะ ไปยิงใครไปฆ่าใครอะคุณมีอาวุธอยู่ในมือน่ะ คุณก็ดูหน่อยว่า เขาไปทำจริงหรือเปล่า คุณเขาเขาไป ทำความเดือดร้อนอะไรให้คุณหรือเปล่า อย่าให้มันเป็นว่าคนไม่รู้เรื่อง เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ผมก็
ไม่รู้เรื่องว่า เขามาทำเขาคิดยังไงกับผม กระสุนมันคาอยู่ใน คาอยู่ในปอด
หมอกำลัง หาทาง ดู ว่าจะช่วยเหลือยังไงอยู่ครับแต่ว่า ท่อนล่างคือ น้อง ไม่รู้สึกแล้วครับ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุใกล้กับสี่แยกทางไปบ้านประดาจบกนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นทุ่งนานแล้วก็มีสวนกะเพราของชาวบ้านด้วย
ไปเจอชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์นะ
เขาเห็นเหตุการณ์เลยนะคะเป็นตายายสองคนนะคะ
เขาก็บอกว่าวันนั้นเห็นเลยว่ารถนายสมบัติจอดอยู่
แล้วก็เห็นรถในตู้มาจอดตามแล้วในตู้เนี่ยพูดเสียงดังเลยบอกว่ามาจีบแฟนเขาทำไม
แต่ก็พูดแบบหยาบคายนะคะแล้วก็ยิงเข้าไปในรถเนี่ยประมาณสี่ถึงห้านัด
หลังจากนั้นก็ยิงปืนตามมาอีกหลายนัดเลยค่ะตอนนั้นเธอบอกเธอตกใจมาก
หลังจากที่แบบเห็นเหตุการณ์ปุ๊บเธอก็รีบหันหลังให้เหตุการณ์เลย
แล้วก็ทำทีเป็นเหมือนเก็บกะเพราต่ออะเพราะกลัวว่าในตู้จะรู้ว่าเธอเนี่ยเห็นเหตุการณ์

ตอนแรกน่ะสี่ห้านัด
ตอนแรกสี่ห้านัดพอพอทีหลังนี่จะ สามสี่สามนัดห้าอะไรนี่แหละตอนที่

ไม่มันหันมายิงข้างหน้ารถน่ะ

แค่นั้นแหละมันพูดตอนพูดตอนแรกมันว่า ไอ้เหี้ยมึง มึงไม่รู้ว่าเมียกูว่าว่างี้มึงมึงมายุ่งอะไรกับเมียกูว่างี้
โอ้ยกลัวฉันว่าโอ้แล้วก็นั่งตัดแต่พอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่จะตาชำเลืองมองเรื่อย
คือคือได้ยินเสียงปืนกลัวแต่ต้องทำเป็นตัดกะเพรา
จ้ะก็นั่งตัดดอกตะเภาอย่างนี้ ก็มันก็ยิงป้องป้อง
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปนะคะว่าตอนแรกเนี่ยนายสมบัติเขาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเขาพระอังคาร
แต่เจ้าอาวาสเนี่ยออกมาชี้แจงกับทีมข่าวแล้วนะคะว่าจริงแล้วรถคันนี้เป็นรถนายสมบัติเอง
แต่ว่านายสมบัติเนี่ยเขาก็เป็นคนดีมีจิตใจดีนะเวลามีกิจนิมนต์อะไรเนี่ย
นายสมบัติก็จะใช้รถคันนี้มาคอยรับส่งก็ยืนยันว่านายสมบัติเป็นคนที่ดีมาก
ไม่เคยไปยุ่งสูงสิงอะไรกับเรื่องที่มันผิด เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว
ผิดศีลธรรมผิดศีลธรรมเออและทุกเย็นเนี่ยก็จะมาวัดกับลูกชายที่บาดเจ็บนี่แหละมาทำวัดเย็นสวดมนต์แล้วค่อยกลับบ้านฟังเสียงเจ้าอาวาสนะคะ
คนนี้นะเป็นคนอย่างดีเลยโยมพอจากบวชเทศนะเขาก็รับส่งอาตมาประจำเนี่ยเวลาไปกิจนิมนต์ไกลๆอะไรเงี้ยเขาจะส่งเนาะอืมทีนี้สี่โมงเย็นเขาก็มาทำ
กินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไหนไม่รู้

ขออภัยไม่ถึงชั่วโมงนะคะตำรวจเนี่ยก็มาถามหาในตู้ที่บ้านเขา
แล้วในตู้เนี่ยไม่กลับมาอีกเลย
ก่อนหน้านี้ในตู้บอกว่าเขาคบหาอยู่กับผู้หญิงคนนึงที่อยู่บ้านใกล้กัน
ก็เคยเห็นทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันอยู่บ่อย

มันก็เพิ่งจะออกจากเรือนจำมาได้สามสี่เดือนนี่ห้าเดือนประมาณนี้แหละ อืมเขาเคยมาเล่าให้เราฟังไหมเราถึงรู้ว่าเขาคบหากัน ไม่ก็นานๆ

ก็เจอนะคะนางสาวพาค่ะ

คบหากันมาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วแล้ว

แต่ว่าค่อนข้างอารมณ์ร้อนแล้วก็ขี้หึง
ที่ผ่านมาเธอเคยโดนทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ

แต่ที่ไปยิงนายสมบัติเนี่ยเธอบอกเธองงมาก
กับนายสมบัติเนี่ยเธอรู้จักแล้วก็นับถือเป็นลุง
แต่ก็ไม่เคยพูดคุยกันฉันชู้สาว

ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมก่อเหตุแบบนี้
ลมมันหึงหวงใช่ไหมมันอาจจะคิดไปเองว่าเออคันนี้แหละที่มามายุ่งมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่ไงคือเคยทะเลาะกันเรื่องแบบว่า
แบบมีแฟนมีกิ๊กอะไรอย่างนี้แหละ
ก็คือแกก็บอกว่าเออเลิกได้ไหม
เออแบบประมาณว่ามีแกคนเดียวได้ไหมอะไรอย่างนี้

แบบคนที่เคยคบก็คือไม่คบ
คือบอกเลิกหมดแล้วก็อยู่ที่แกนี่แหละ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านในตู้ด้วยนะคะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านของฝ่ายหญิงเนี่ย
แค่สองหลังคาเรือนเท่านั้นเอง

คุณแม่ออกมานะคะครับคุณแม่ในตู้ออกมาแต่คุณแม่เนี่ยโอ้โห

พอรู้เรื่องที่ลูกชายไปก่อเหตุเอาไว้แล้วเนี่ย
แม่ไม่รู้จะพูดยังไงดี
ไม่อยากจะรับรู้อะไรเลยเพราะตอนนี้เนี่ยเครียดมาก
และอีกใจหนึ่งคือสงสารน้องแซม
เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่โดนลูกหลงบาดเจ็บสาหัส

แม่ในตู้ยังบอกด้วยนะคะว่าในตู้เองเนี่ยคือเพิ่งพ้นโทษมา

แต่ลูกชายไม่เคยบอกเลยนะคะว่าชีวิตมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

ตอนนี้สิ่งที่แม่ต้องการที่สุดคืออยากให้ลูกมอบตัวค่ะ

คือที่เขาทำคือทำเด็กน้อย
ก็ที่ว่าลูกปืนมันพลาดไปโดนเด็กใช่ไหม
ก็อยากบอกว่าให้เขามอบตัว

ล่าสุดศาลจังหวัดนางรองออกหมายจับในตู้แล้วนะคะ
ชื่อจริงเขาก็คือนายธวัชชัยเป้ากระโทกค่ะ
ออกไม้จับในสามข้อหานะคะก็คือพยายามฆ่าทำให้เสียทรัพย์และข้อหาพกพาอาวุธปืนค่ะ

เคยมีโทษติดคุกมาแล้วนะฮะ ออกมาก่อเหตุอีกนะครับคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณก็ไปทำอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ใช่คือคุณคือคุณถามเขาได้ว่ามาจีบแฟนทำไมแต่ไม่มีสิทธิ์เที่ยวเอาปืนไปยิงใครแบบนี้